กลับมาตะลุยย่านบางกะปิไปกับเล่าเส้นเป็นเรื่องกันต่อค่ะ
ช่วงที่แล้วทำหลายคนอารมณ์ค้างไปกับเส้นปลาต้มยำ
หน้าตาน่าทานชามนี้กันไปแล้ว
ช่วงนี้ถึงเวลาแห่งความอร่อยแล้วล่ะค่ะ
ตามคุณน็อตไปชิมพร้อมกันเลย

ต้องบอกว่าแค่เห็นน้ำลายก็ไหลแล้วสีสันมันแบบจัดจ้านจริง

ไม่เผ็ด สุดๆเลยอะ ลองดูค่ะลองทานดูต้มยำก็ต้องเผ็ดเนาะ
มันไม่ได้เผ็ดขนาดมันเผ็ดหอมมันหอมพริกหลากหลายชนิด
แล้วก็ถึงเครื่องต้มยำจริงนี่ก็คือ เส้นปลา ค่ะเส้นปลา
เขาก็เลยก็มาเปิดไปเช่าร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่ศูนย์การค้าบางประกอบ
เอาอย่างนั้นเลยง่ายอย่างนั้นเลยไม่ไปก็เช่าร้านก๋วยเตี๋ยวเลย

ทำดูต้มยำใส่น้ำพริกเผาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย

เมนูแรกที่ขายก็คือเมนูต้มยำเนี่ยเหรอ?

มีคนอยู่อาศัยมีโรงเรียน
มีตลาดคนเริ่มพลุกพลาดแล้ว

วันวันแรกเลยขายเส้นอะแปดสิบโล เส้นก๋วย

อย่างเดียวเหรอวันแรกก็ขายได้แปดสิบโลแล้วเหรอ

มีป้าร้านเดียวไง อ๋อ

แล้วก็มาเปิดปุ้มขายดิบขายดีเลย

ถ่ายปั๊บปุ๊บทีนี้ตลาดแตกสิครับผม
คนก็หลั่งไหลมาจากไหนก็ไม่รู้ตั้งแต่ปีอะไร

ที่ว่าขายดีเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมันขายสักกี่จาน
บางทีก็สามร้อยกว่าจานเกือบสี่ร้อยจานนะ

อ่าว่าเปิดร้านหกโมงแต่เด็กมาทำงานกันตีห้าไง

เส้นก็ประมาณเกือบห้าสิบโลอะเพราะป้าจะขายเกาเหลาเยอะ ขายเกาเหลาด้วย

โอ้โหไม่น่าเชื่อนะกว่ายี่สิบกว่าปียังเป็นร้านที่ยังโด่งดังอยู่ทุกวันนี้
แต่นี่คนต่างถิ่นเนี่ยที่คงไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวปลาของเรานะ
โฆษณาเชิญชวนนี่ทำไมต้องมากินก๋วยเตี๋ยวปลาของร้านคุณแม่อะ
ก็ก็ผ่านมาก็แฮปปี้แลนด์ก็แวะนะคะก๋วยเตี๋ยวปลาแฮปปี้แลนด์
เพราะว่าต้มยำเราใส่พริกสามอย่างเลยค่ะ

ใหม่เด้งดึงสดทุกอย่างลูกชงลูกชิ้นอะไรเราทำมือทำเองหมด

ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
เคเอาล่ะวันนี้ขอบคุณคุณแม่มากนะครับผม

เมนูเส้นอนาชาติในย่านบางกะปิเมนูต่อไป
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลฝั่งตรงข้ามนี่เองค่ะ

ก็ได้เดินทางไปลองชิมเส้นราเมนฝีมือชาวญี่ปุ่นแท้มาหลายร้านแล้วล่ะค่ะ
แต่การมาเยือนย่านบางกะปิครั้งนี้
เราจะลองมาชิมเส้นราเมนที่คิดค้นสูตรโดยคนไทยกันบ้าง
ร้านนี้ยังนำเรื่องของวิทยาศาสตร์การอาหารเข้ามาร่วมด้วย
เราลองมาดูกันว่าการทำเส้นแบบสมัยใหม่จะแตกต่างและอร่อยแค่ไหน

เราก็นึกว่าร้านลาเมงเจ้าของจะเป็นคนญี่ปุ่น

บอกว่าจุดเด่นของทางร้านก็คือเรื่องของเส้น

ราเมงของเรามันแตกต่างจากที่อื่นยังไงครับ
ธรรมดาและปกติเนี่ยราเมนทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสูตรสืบทอดมา

ตัวผมเองนะณตอนนั้นก็เรียนอยู่ประมาณม.

หมูเหมือทุกอย่างมันก็เออแปลกดี

เรียนเกี่ยวกับปฏิกิริยาเคมีที่อยู่ในอาหาร

ใช่ซึ่งที่ปัจจุบันนี้เขาชอบเรียกว่าแบบ

ผมได้มีโอกาสไปเรียนเทคโนโลยีแป้งข้าวสาลีที่ประเทศญี่ปุ่น

เพราะว่ามันเริ่มชัดแล้วว่าเราได้ไปที่ญี่ปุ่นแล้ว

เราก็เรียนปฏิกิริยาเคมี

เราไปเรียนรู้ว่าทำอย่างไรให้มันเหนียวนุ่มลื่น
พอกลับมาก็มีโอกาสไปทำงานที่โรงงานบะหมี่

ผมก็คิดว่าเฮ้ยเนี่ยทำไมอะเรามีความเชี่ยวชาญอะ
ทำไมเราเราไม่ไม่ไม่มาลองทำขายเอง
ใช่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยความฝันในวัยเด็กที่เรามีมันก็เหมือนกับมาเติมเต็ม
แต่ว่า เอ่อ ราเมงที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ
ผมดีไซน์ก่อนว่าอยากจะให้เนื้อสัมผัสของเส้นน่ะเป็นบะหมี่ที่เป็นในฝันของเรา

เราชอบแบบเส้นแค่นุ่มแล้วต้องยืดหยุ่นด้วย
แล้วก็ยังคงความที่เป็น signature ของญี่ปุ่นอยู่ด้วย
เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเส้นหน้าตาเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
และส่วนผสมของราเมงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างโอเค

อยากจะเห็นแล้วว่าเส้นราเมนที่คุณโน๊ตนำเอาวิทยาศาสตร์เข้ามาผสมผสานนี้จะเป็นยังไง
ขอตามคุณน็อตไปด้วยคนนะคะ
บุกเข้ามาข้างหลังเลยเรียกได้ว่าไม่ได้มาเล่นเล่นจริงนะฮะ
ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้เป็นเครื่องจักรทั้งหมดเลย

คือเราทำเส้นเองจริงไม่ได้โกหกว่างั้นเถอะ

นี่นะฮะลักษณะก็คือเส้นลาเมงที่เราคุ้นเคย
เวลาไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นหรือว่าร้านลาเมงนะฮะ
แต่ราเมงของเราไม่ใส่สีไง
ลักษณะเส้นก็จะหนานุ่มแบบนี้
แต่ถ้าเกิดของญี่ปุ่นที่เราจะเห็นก็จะมีสีเหลือง

คือเกลือก่อนแต่เป็นเกลือพิเศษ

เป็นเกลือที่เขาใช้ในอุตสาหกรรม มันจะมีความละเอียดนั่นนู่นนี่ดีกว่า
แล้วก็อันนี้ก็เป็นฟอสเฟสฮะฟอสเฟสฟอสเฟสนี่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับอีลาสติก
ทำให้มันยืดหยุ่น โอ้โหเนี่ยนะ ใช่ฮะ
อันนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้มีความลื่นเข้าไปโค้ดติ้งเส้นโอ้โห
แล้วก็ช่วยเกี่ยวกับเรื่องการแอปสอบน้ำด้วยเพราะว่ามันเหมือนพอพอมีอะไรไปเคลือบ
จะไม่อืดน้ำอืมอ่าพอทองตัวเต็มที่แล้วก็จะจะคงความเป็น
ลักษณะของมันอย่างนั้น คือเราเราลวกแค่ไหนต้องการความเหนียวแค่ไหน อ่า stable
ก็อยู่แค่นั้นเลยมันจะนิ่มแค่นั้นเลย เหมือนไปเคลือบกันไว้ ใช่มันก็จะช่วยเรื่องนี้
ใช่ฮะใช่ฮะ อ่าโอเคเรามาดูวิธีการทำงานกับเครื่องจักรแล้วกันนะ
เครื่องจักรตัวแรกที่ต้องใช้คือตัวไหน ตัวนี้เลยก็ผสมฮะมิกเซอร์ ตัวนี้เลย
ผสมอะไรบ้างแป้ง สามชนิด แล้วก็พวกนี้แล้วก็น้ำ ก็แป้งแล้วก็ สาหร่าย แล้วก็ส่วนผสมของไข่ผงมีใส่ลงไปด้วย
อ่าตอนนี้ปั่นปั่นปั่นผสมลงไป ปั้นเป็นแป้งก็เป็นก้อนก้อนให้เป็นโดอย่างที่ว่า ครับ
เป็นโดเป็นโดเรียบร้อยแล้วจากนั้นไปไหนต่ออ่าพอเป็นเสร็จปุ๊บมันก็จะเอามารีด
รีดแบบหยาบก่อนอ่าก็คือรีดเป็นแผ่นใหญ่ตรงนี้ก่อน อันนี้จะใช่อันนี้ใช้มือคนไม่ได้เหรอ
จริงๆมันใช้ได้พี่เนาะแต่เพียงแต่ว่าผมอยากจะให้มองแผ่นเนี่ยเป็นในรูปแบบของโมเลกุลนิดนึง
เวลามันซ้อนทับกันเรื่อยๆเนี่ยมันก็คือมีการจัดเรียงตัวใช้แล้วเนี่ยน้ำหนักมือหรือน้ำหนักที่มันอัดลงไปความสม่ำเสมอ
หรือว่าจำนวนครั้งที่มากพอ มันก็ส่งผลต่อการจัดเรียงตัวของโมเลกุลของแผ่นแป้งพี่นึกออกปะ
ถ้าเกิดอะมันมันเหมือนกับว่าสมมติว่าแบบเนี่ยไม่กี่รอบโอ๊ยเหนื่อยละไม่ไหวละ
น้ำหนักที่ลงไปแต่ละครั้งไม่เท่ากันอีก เออ อ่าใช่พี่อย่าลืมความแน่นอะพี่เหมือนเหมือนปูนเหมือนอะไรเงี้ย
ความอัดความแน่น ความความแบบเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนกับความแบบความ firm ของของ dough อะ
มันก็ไม่เท่ากันแต่อันนี้พร้อมใช้เครื่องจักรเนี่ย
น้ำหนักทุกอย่างมันมาเป๊ะ ใช่แล้วเสร็จปุ๊บก็จะมารีดละเอียดที่เครื่องนี้ เท่ากันแน่นอน
ก็คือรีดทำให้แบบเป็นเป็นพร้อมพร้อมที่จะตัดเส้น ผมอยากจะสรุปเป็นข้อๆเลยนะ
ก็คือหนึ่งเอ่อการแบบเอ่อจัดเรียงตัวของโมเลกุลของแผ่นแป้งเนี่ย
ความสม่ำเสมอสู้เครื่องจักรไม่ได้ ฮะถ้าเกิดใช้แรงคนแต่ความคลาสสิกผมไม่เถียง อืม
อืม อ่าประเด็นที่สองเราสามารถกำหนดเวลาได้เลยว่าเนี่ย
เราจะปั่นเวลาเท่าไหร่อะไรยังไง เพื่อให้มันสัมพันธ์กับผลิตภัณฑ์ที่เราอยากจะได้
แล้วก็ประเด็นสุดท้ายเนี่ยคือเวลาที่เรารีดละเอียดเนี่ย
ความหนาเนี่ยมันส่งผลถึงการลวก ถ้าเกิดเส้นเราความหนาไม่ไม่สัมพันธ์กันไม่เท่ากัน
มันก็จะส่งผลความนุ่มความแข็งของเส้นก็ไม่เท่ากันอีก
ซึ่งมันเป็นข้อดีอย่างนี้ไงฮะ นี่คือเหตุผลที่ต้องใช้เครื่องจักร
เพื่อให้ได้มาตรฐานเท่า เทียมกันทุกเส้น ถูกต้อง ถูกต้อง
ทั้งหมดใช้สี่เครื่องสี่ขั้นตอนด้วยกัน วัน ใช่ฮะใช่ฮะ
วันหนึ่งเนี่ยอย่างนี้อย่างหนึ่งครั้งเนี่ยใช้แป้งกี่กิโล
น้ำหนักรวมเนี่ยประมาณ สี่สิบสอง กิโล
ใช้เวลากี่ชั่วโมง ในการทำ ใช่ฮะก็สักสี่สิบห้านาที
แล้วเราก็ก็ฟรีสเพราะว่าเส้นของเราไม่มีสารกันเสีย
กว่าจะได้เส้นมานี่ไม่ใช่ง่ายนะ
ขั้นตอนในการทำใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ทั้งหลายแหล่
กว่าจะได้เส้นลาเมงที่ได้มาตรฐานแบบนี้
ไม่ใช่ขายให้ร้านเราร้านเดียวด้วยขายส่งให้ที่ร้านญี่ปุ่นด้วย
มีฮะมีฮะมีร้านมีร้านญี่ปุ่นรับเราอยู่ฮะ
รับอยู่ด้วยนะฮะเป็นที่ยอมรับทั้งคนไทยและคนญี่ปุ่นนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเมนูแนะนำในวันนี้คือเมนู
คุโรโกมะทันทันเมน เอบิมิโซราเมนครับ กับ
บิมิสุราเมงอ่าโอเคเดี๋ยวไปลองชิมกันเลยครับ

แม้ได้มาคุยกับคุณโน๊ตวันนี้เรียกได้ว่าอัดแน่นไปด้วยความรู้จริงๆเลยล่ะค่ะ
เรียนรู้ที่มาและขั้นตอนในการทำเส้นไปแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่ลองชิมรสชาติแล้วล่ะค่ะ
จะเป็นยังไงบ้างนั้น ดูกันช่วงหน้านะคะ